บึ้งคุณผู้ชมไปที่เก่าที่เดิมเลย
วัดโบดราชศรัทธาจังหวัดอ่าง

กลับมาแล้วพญาบึ้งนี่เห็นไหม
เห็นครับ คิดถึงกันไหมหลายงวดนะ
ภาพที่คุ้นตาแบบนี้นะใช่เลยนะคะ
ชาวบ้านเขาทำพิธีเสี่ยงทายขอเลขเด็ดจากพญาบึ้ง
ที่อาศัยอยู่ในรูตรงนี้
อยู่หลังวัดโบดราชศรัทธาอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
นำอุปกรณ์มาดอกไม้ถูกเทียนนะคะเอาไปทำพิธีนะคะ
สิบหกตุลาคมนี้เขาก็หวังว่าพญาบึ้งจะมาให้โชคให้ลาบ
ซึ่งอุปกรณ์ที่บอกไปมีอะไรบ้างเหมือนเดิม

เขียนตัวเลขศูนย์ถึงเก้าทั้งหมดสามชุดทั้งหมดก็คือสามสิบใบ
หย่อนลงไปในรูบึ้งจากนั้น รอ อดทนเฝ้าคอยทำอะไรก็ได้ รอนะ
รอจนกว่าพญาบึ้งจะดันเศษกระดาษออกมาทิ้งไว้ที่ปากทางเข้ารู
คราวนี้อ้าวรอรอกันต่อไป ออกมายัง ออกมาแล้ว ออกแล้วได้มาทั้งหมดเนี่ยห้าใบ ออกมาแล้วนี่
เขาบอกว่าพญาบึ้งเนี่ยดันเศษกระดาษออกมาทิ้งไว้ห้าใบ
มีอะไรยังไงบ้างก็ดูกันเอาเองแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ตามนี้ตามนี้ มีไทยรัฐทีวีด้วยนะ ไทยรัฐทีวี ทีวีมหาชน
จะบอกว่าไทยรัฐทีวีมีให้ดูแค่นั้นเอง
ทีวีมหาชน
เปิดให้ถูกช่องแล้วคุณจะได้ดูอะไรเด็ดแน่นอน